ต่อนะครับคดีโหดเยี่ยมคดีฆ่ายัดถังคุณยายหวาน
หลานสาวแท้เนี่ยกับแฟนหนุ่มของหลานสาวเป็นคนก่อเหตุนะครับ
เมื่อวานนี้ตำรวจคุมตัวนายปฏิพลหรือว่านายพล
แฟนนุ่มของหลานสาวของคุณยายหวานเนี่ยไปชี้จุดที่ห้องที่เกิดเหตุที่โคราช
ส่วนวันนี้พาตัวไปชี้จุดไปทำแผนในจุดที่เอาถังที่มีศพของคุณยายหวานเนี่ย
ทิ้งเอาไว้เพื่ออำพลางคดี
นายปฏิพลนะฮะอายุยี่สิบปี
ส่วนแฟนสาวของเขาที่เป็นหลานสาวแท้ๆของคุณยายหวานเนี่ย อายุเพิ่งสิบเจ็ด
ก็ยังเป็นเด็กเป็นเยาวชนอยู่ก็เลยไม่ได้มาทำแผน
นี่ต้องคุมเข้มกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจคุมตัวนายปฏิพลมาที่พงหญ้าชายเขาชะโอย
ในพื้นที่หมู่สิบตำบลเขาพระอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี
หลังจากเอาร่างของคุณยายหวานที่ร่วมกันทำร้ายจนเสียชีวิตแล้วยัดใส่ถังสีฟ้า
แล้วเอาขึ้นรถกระบะขับมาทิ้งอำพลางไว้ที่นี่ก่อนที่ชาวบ้านจะมาเจอ
คุณยายหวานชื่อนางสมศรีม่านกระโทกนะฮะชื่อจริงอายุหกสิบสองปี
ชาวบ้านเป็นร้อยเลยนะครับ บอกว่าอยากจะมาดูหน้าผู้ต้องหาที่ก่อเหตุสะเทือนขวัญก่อเหตุนี้หน่อย
ไม่อยากจะเชื่อ ว่าคนนึงเนี่ยอายุยี่สิบกว่ายี่สิบสามนายปฏิพล
ส่วนเด็กสาววัยสิบเจ็ด สิบแปดที่เป็นหลานสาวแท้เนี่ยจะทำกับยายได้ขนาดนี้ ค่ะ
เบื้องต้นทั้งคู่บอกว่ารู้ว่าคุณยายหวานเนี่ย
เฉพาะหลานสาวบอกรู้ว่ายายเนี่ยมีเงินเป็นแสน
ไปถูกหวยฮานอยมาก็เลยอยากจะเอาเงินเนี่ยมาใช้จ่าย
ท่านผู้ชมครับ นี่ฮะนี่ภาพคุณยายหวานนะครับกับหลานสาวที่เคยถ่ายภาพไว้ด้วยกันนะครับ
นายปฏิพลเนี่ยถูกตำรวจคุมตัวลงมาเนี่ยนะครับ ใส่หมวกกันน็อกสีดำแบบเต็มใบ
นี่นะฮะพามาทำแผน คือดูนิ่งเลยนะครับท่านผู้ชมครับ
ขนาดผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดที่มาคุมการทำแผนบอกโอ้โหทำไมดูผู้ต้องหาคนนี้
นิ่งได้ขนาดนี้ กับพฤติกรรมที่ก่อเหตุคดีสะเทือนขวัญขนาดนั้น
ตอนที่คุมตัวมาที่สพเดิมบางนางบวชเนี่ย
แล้วไปสอบปากคำก็ไม่ได้ดูมีอาการเครียดอะไรเท่าไหร่
มาทำแผนก็ดูนิ่งนี่นะฮะ นี่ตอนที่ไปสอบนะครับท่านผู้ชมครับ
คือคุณยายหวานเนี่ยอยู่ที่สระบุรีนะฮะกับสามีมีลูกสาวคนหนึ่งแล้วก็มีหลานสาว
ลูกสาวก็มีลูกหลายคนก็เลยยกหลานสาวคนนี้
ก็คือออนเนี่ย ให้คุณยายหวันเลี้ยงเหมือนลูกเลย
ออนนี่มาเรียนอยู่ที่นครราชศรีมามาฝึกงานที่สถานีรถไฟที่โคราชด้วย
คุณยายหวานก็เลยมาอยู่ห้องเช่ากับหลานสาวที่เลี้ยงเหมือนลูกที่โคราช
สุดท้ายถูกหลานสาวทำร้ายจนเสียชีวิต หลานสาวเนี่ยเรียกแฟนหนุ่มมา
หลังจากที่ทำร้ายยายแล้วแล้วก็มาทำร้ายกันต่ออีกจนยายเสียชีวิต
แล้วก็ขับรถเอาร่างของคุณยายใส่รถกระบะของแฟนนุ่มก็คือนายปฏิพล
ที่สุพรรณบุรี หาถังสีฟ้าแล้วก็ยัดคุณยายใส่ถัง
แล้วก็มาทิ้งอำพลางเอาไว้ เจ้าหน้าที่ให้ชี้จุดทำแผนจุดนี้นะครับ
เป็นจุดที่เจอถังนะครับนายปฏิพลเนี่ยสารภาพว่าอย่างนี้ครับ
บอกว่าขับรถกระบะสีบรอนเทาของตัวเองมาจากที่บ้านเป็นของคุณพ่อนะฮะ
บ้านที่อยู่นู่นนะฮะที่แม่สอดจังหวัดตาก
ขับมาโดยมีออนแฟนสาวเนี่ยนั่งมาด้วย
ยัดใส่เข้าไปแล้วก็เอาไปทิ้งเมื่อช่วงบ่าย
กุมภาพันธ์ก่อนจะหลบหนีไป
แล้วชาวบ้านเนี่ยมาเจอศพคือสิบสามกุมภาพันธ์
ตำรวจถามว่าไอ้ตอนเอาถังมาทิ้งเนี่ยลงจากรถกระบะเนี่ย
ทำยังไง เขาบอกก็ผลักผลักไปผลักถังให้มันนอนอยู่ตรงนี้
ก่อนจะได้ถังแล้วนำศพคุณยายัดใส่ถังเอามาทิ้งที่เดิมบางนางบวชสุพรรณบุรีเนี่ย
ขับรถมีร่างคุณยายอยู่ในรถกระบะตอนเดียวเนี่ยมานอนอยู่ที่สามชุกอยู่คืนนึงนะ
โดยมีศพอยู่ในรถนะฮะ ก่อนจะตระเวนหาถังแล้วเอามายัด
พอทำแผนเสร็จนะครับตำรวจคุมตัวนายปฏิพลผู้ต้องหา
เดินทางไปที่สพเดิมบางนางบวชเจ้าของคดีนะครับเพื่อไปสอบสวนต่อ
เตรียมฝากขังต่อไป ระหว่างนี้นะครับ แม่ของออนนะ
ที่ลูกสาวเป็นผู้ต้องหาฆ่ายายตัวเองอะ ซึ่งคุณแม่ของผู้ต้องหาก็คือ
ลูกสาวของผู้ตาย เดินทางมานะฮะบอกจะมาขอดูหน้าของนาย
ปฏิพลผู้ต้องหาหน่อยแฟนนุ่มของลูกสาว
คือแม่ไม่เคยเจอหน้านะครับ อย่าว่าแต่แม่ไม่เคยเจอหน้าเลย
ออนเนี่ยก็เพิ่งเจอหน้าครั้งแรกวันที่โทรเรียกมาให้ก่อเหตุนั่นแหละ
บอกเขารู้จักกันทางเฟซบุ๊ก ท่านผู้ชมครับ แม่ของออนเนี่ย
ยืนยันว่า เชื่อว่าลูกสาวของเธอ ไม่ได้เป็นคนทำร้ายยายจนเสียชีวิต
เชื่อว่าฝ่ายชายนั่นแหละปฏิพลนั่นแหละ ที่ทำร้ายยายหวาน จนเสียชีวิต
แล้วก็เป็นคนสั่งการคนลงมือต่าง แม่ของออนบอกว่า
ลูกสาวเนี่ยได้ขอโทษ กับสิ่งที่ทำลงไป ก็เลยอยากวอนสังคมว่า
อย่าประนามอะไรลูกสาวเธอเลยขอโอกาสให้ลูกสาวเธอเนี่ย
ได้กลับตัวกลับใจอีกสักครั้งหนึ่งเถอะ
เขาก็ลงมือก่อนจริงแหละค่ะแต่คนที่ทำให้ยายเสียคือผู้ชาย

อันนี้เรายอมรับ ผู้ชายจะมาถึงใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ

นานไหมครับก่อนที่พี่ชายจะมาถึง ไม่ไม่

คือระหว่างทางที่เขาเดินทางมา

ยายรักหลานมากรักของตัวลูกสาวแท้อีกค่ะ
แต่ว่าถ้าน้องออกมาปุ๊บแม่ทำงานตาทำงานน้องจะอยู่คนเดียว
น้องจะฟุ้งซ่านมากกว่านี้ซึ่งสังคมยังโจมตีน้องอยู่
ก็เลยแม่กับตาเลยบอกอยากให้น้องอยู่ข้างในก่อนให้เรื่องมันซา
แล้วน้องค่อยออกมาสู่โลกภายนอกแม่กับตาจะช่วยน้องออกมา
จนถึงตอนนี้แม่คิดว่าน้องลงมือเพราะอะไรคะยังเป็นเรื่องเงินไหมคะ
ไม่อะ แต่ว่าสุดท้ายมันก็มีการกดเงินคุณยายมาแสนเป็นแสนที่ที่ เขา
เขาน่าจะเอามาแบบว่าค่าเดินทางค่าอะไรน้ำหมูกน้ำมัน

คือตัวของออนเนี่ยสารภาพบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ทะเลาะกับยาย ก็เลยบีบคอยาย ค่ะ
ใช่ค่ะคือออนสารภาพกับตำรวจว่าบีบคอยายก่อน

ใช่ค่ะฝ่ายชายตามไปคือในพลตามไปในพลบอกว่าตอนนั้น
ตอนไปถึงคุณยายคือใกล้จะเสียชีวิตแล้วใกล้จะสิ้นใจแล้ว

ยายเสียชีวิตก็เลยมีการขนย้ายศพมาอำพลางอย่างที่
ท่านติดตามมาตลอดซึ่งแม่ของออนเชื่อว่า
เอาละลูกสาวเนี่ยทำร้ายยายแต่ยายยังไม่ได้เสียชีวิต
ที่เหลือเนี่ยเป็นฝีมือของปฏิพลทั้งหมดในการจัดการทั้งหมดนี่นะ
ส่วนออนเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับที่ร่วมก่อเหตุด้วยไม่ได้คุมตัวไปชี้จุดทำแผนในจุดต่าง

นะครับต้องมีการขยายผลสอบสวนสอบปากคำกันเพิ่มเติม
อ้างว่ายายเนี่ยชอบดุดาขี้บ่นเจ้าระเบียบ
ทีนี้ค่ะมาฟังการแถลงของตำรวจนะคะรายละเอียดของการ
ก่อเหตุมันก็จะได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
พลตำรวจโทษธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมรงค

ที่สถานีตำรวจภูทรเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรี

ตำรวจบอกว่ามันก็มีกระบวนการ
จนนำไปสู่การออกหมายจับผู้ต้องหาสองคน
ก็สืบสวนสอบสวนดูพยานหลักฐาน

นายปฏิพลจันทรมณฑลหรือในพลอายุยี่สิบ
ชาวอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
และนางสาวออนอนงจำพันธ์หรือออนอายุสิบแปดปี

ชาวอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี
ได้มีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน

นำตัวในพลไปสอบสวนในห้องกระจกยี่สิบนาที
ในพื้นที่ชายเขาชะโอยอำเภอเดิมบางนางบวช

ว่าผู้ต้องหาทั้งคู่รับสารภาพ
ว่าร่วมกันลงมือฆ่ายายจริง
มันเริ่มต้นจากตรงที่หลานสาวแท้ของคุณยายนั่นแหละ
เห็นคุณยายไปกดเงิน
ก็เลยรู้ว่าคุณยายมีเงินเป็นแสน
ก็เลยคิดฆ่ายายเพื่อเอาเงินไปใช้

ว่าทั้งคู่เขารับสารภาพแบบนี้

เพราะว่ารู้ว่ายายมีเงินเป็นแสนอยากจะเอาเงินไปใช้
แล้วตัวหลานสาวเองทะเลาะกับคุณยาย
ครับทะเลาะเสร็จโทรหาฝ่ายชายก็คือในพล

ทั้งทั้งที่ไม่เคยเจอหน้ากันมาก่อนเป็นแฟนกันผ่านทางเฟซบุ๊ก

นางสาวออนยอมรับว่าเป็นคนบีบคอยายก่อนค่ะ

ใกล้จะตายแล้วแต่ยังไม่ตาย
ในพลก็เลยช่วยลงมือเอาสายไฟรัดคอยาย
ช่วยกันฆ่ายายค่ะ
ทั้งคู่สารภาพว่าช่วยกันฆ่ายาย

กดเงินมากดเงินของคุณยายมา
แล้วก็แบ่งเงินกันด้วยนะคะ
หลังจากนั้นก็อำพลางศพอย่างที่เล่าไปตั้งแต่ต้น
ก็เนี่ยตระเวนใส่รถกระบะไปหาถัง
แล้วก็เอาศพใส่ถังไปทิ้ง
ตำรวจเอ่ยปากเลยค่ะว่าโอ้โหในพลคนนี้
วัยแค่ยี่สิบสามนะนิ่งมาก
นิ่งจนตำรวจเองยังแปลกใจเลยค่ะ
ฟังเสียงผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดค่ะ

ไม่มีความสำนึกผิดในการฆ่าคน
ตายเลยครับไม่มีปฏิกิริยาสายตาแววตาอะไรเลย
นิ่งมากฮะนิ่งมากเห็นเงินในบัญชีซึ่งคุณตาก็
บอกว่าเป็นเงินที่กู้มานะครับไม่ใช่เงินที่ได้จาก
ฉลากฮานอยอะไรนะฮะเป็นเงินที่กู้มา
ก็เห็นเงินก็วางแผนเพื่อที่จะ
ฆ่ายายนะครับเมื่อสักครู่ก็
อันนี้เป็นการให้ปากคำผู้ต้องหานะครับ
แต่การเชื่อมโยงพยานหลักฐานนั้นเรามีหมดนะ
เขาก็ยอมรับว่าผู้หญิงแบ่งเงินให้เขาสามหมื่นบาท

คุณตาไปกู้เงินสหกรณ์มา
และอย่างที่เล่าไปเมื่อวานคุณตาบอกว่า
เงินก้อนนี้คุณยายตั้งใจจะให้หลานสาวนี่แหละจะส่งหลานสาวเรียนต่อปริญญาตรี
โอ้โห แล้วไปกดมานี่ก็ไปแบ่งแฟนหนุ่มซะด้วยนะ ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมครับตำรวจยึดของกลางในคดีได้หลายอย่าง
แล้วก็มีการเชื่อมโยงจนนำไปสู่การจับกลุ่มคนร้ายนะครับ
ตำรวจแยกของกลางต่างเป็นแบบนี้นะครับนี่ฮะ
มีเสื้อผ้าที่ใช้ก่อเหตุของส่วนตัวเงินโทรศัพท์แล้วก็ถังสีฟ้า
ที่ใช้ใส่ศพของคุณยายหวาน เสื้อผ้าที่คนร้ายใช้ใส่ในวันก่อเหตุ
เป็นชุดเดียวกับที่เราเห็นในกล้องวงจรปิดที่หอพักในอำเภอสามชุก
ที่ทั้งคู่ไปจอดรถนอนกันอยู่คืนนึงนะฮะ โดยมีศพของคุณยายหวานเนี่ย
อยู่ในรถกระบะตอนเดียวคันนี้ ส่วนนายปฏิพลใส่เสื้อสีดำนะฮะ
กางเกงยีนรองเท้าแตะสีดำออนเนี่ยใส่ชุดที่เป็นชุดสีชมพูทั้งตัว
เสื้อมีลายการ์ตูน สวมรองเท้าแตะ ที่ยิ่งสลดก็คือของของคุณยายหวานเนี่ย
หลานสาวเอามาเป็นของตัวเองหมดเลย นะโดยที่แบบอื้อหือ ค่ะ
คือไม่ได้สลดเลยว่านี่ยายเราตายแล้วนะเนี่ย
คือเอามาเหมือนกับไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรเลยว่าแบบแม่จะเป็นห่วงยายสงสารยายเลย
คือเอามาใช้เองหมดเลยค่ะด้านบนสุดจะมีกระเป๋าสตางค์ใบเล็กเล็กนะฮะ
ท่านผู้ชมครับ ที่ท่านเห็นเนี่ยนะฮะเป็นกระเป๋าสตางค์ของคุณยายหวานนะครับ
ในกระเป๋ามีเงินสดอยู่ หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อย บาท ตรวจพบที่ออนหลานสาวนะ
แล้วตรงกลางเป็นกระเป๋าสีแดงนะด้านล่างเนี่ยจะเป็นโทรศัพท์มือถือของคุณยายหวาน
แล้วก็จะมีโทรศัพท์ของออนส่วนด้านล่างจะเป็นโทรศัพท์ของพล
นี่ฮะก็มีหลายเครื่องหน่อยนี่ฮะตำรวจเช็คไว้หมดแล้วจดเอาไว้หมดแล้วนะครับ
ที่น่าสนใจที่สุดก็คือเงินของกลางที่ตำรวจยึดได้เนี่ยแบ่งเป็นสองถุงนะฮะ
นี่ครับ ถุงแรกเงินสดเจ็ดหมื่นบาทนี่เจอที่ตัวนายปฏิพล
อีกถุงหนึ่งเงินสดห้าหมื่นบาทนี่เจอที่ออน
วันนี้เขาแบ่งให้แฟนเยอะกว่าตัวเองอีกเหรอ
ตามที่ออนเขาสารภาพเลยเพราะออนเนี่ยเขากดให้ยายเป็นประจำอยู่แล้ว
ผู้ชายมีเจ็ดหมื่นผู้หญิงมีห้าหมื่นบวกกับเงินในกระเป๋าของคุณยายหวาน
ที่เป็นเงินสดอีกหนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยบาททั้งหมดเท่ากับเงินหนึ่งแสนสามหมื่นหกพันหกร้อยบาท
เงินแสนสาม เนี่ยแสนสามกว่าเกือบแสนสี่ แลกกับชีวิตของคุณยายแท้ๆของตัวเอง ค่ะ
ตำรวจบอกว่าออนกับแฟนบอกว่าต้องการเงินไปใช้จะหนีไปสร้างครอบครัวอยู่ด้วยกันที่กรุงเทพ
ดเงินไม่เป็นเวลาจะกดเงินทีไรก็จะให้ออนหลานสาวว่ากด

พอคุณยายเสียชีวิตแล้วทีนี้ก็เลยไปกดออกมาได้ไง

นี่กลายเป็นว่าแบ่งให้ผู้ชายเยอะกว่าตัวเองด้วยซ้ำนะเนี่ยนะ
ทีนี้ค่ะคำถามที่ว่าแล้วระหว่างที่
กว่าจะหาถังขยะสีน้ำเงินสีฟ้าใส่ศพคุณยายเนี่ยครับ

รถกระบะตอนเดียวศพของคุณยายอยู่ตรงไหน
เมื่อวานเราก็ตั้งข้อสังเกตเอาไว้สองจุดนะคะ
จุดแรกก็คือที่ด้านหลังเบาะ
ด้านหลังของทั้งเบาะคนขับคนนั่งข้างอะ
หรือที่เท้าฝั่งคนนั่ง ครับ

บอกว่าหลานสาวกับแฟนนุ่มเนี่ย
ซ่อนศพคุณยายเอาไว้ที่บริเวณเบาะด้านหลังนะคะ

เบาะด้านหลังแล้วก็เนี่ยขับตระเวนตลอนไปเรื่อย

แล้วก็เอาศพคุณยายใส่ถังแล้วก็ทิ้งถังเอาไว้
ก็เอาวางไว้หลังเบาะตลอดทางค่ะ

วันนี้แม่ของนายปฏิพลหนึ่งในผู้ต้องหาเนี่ย
เยี่ยมลูกชายที่โรงพักนะครับ

ลูกชายมีโรคประจำตัวเป็นโรคไต

เพราะลูกไม่ได้กินยามาสามวันแล้ว

ออนเนี่ยโทรมาเรียกให้มาหา
พอมาถึงก็เห็นยายหวานนอนอยู่ในห้องอยู่แล้ว
ลักษณะถูกทำร้ายนอนอยู่

ออนเนี่ยถามเขาว่าจะช่วยไหม
อันนี้ปฏิพลบอกกับแม่เขานะ
บอกว่าออนเนี่ยถามเขาว่าจะช่วยไหม

ก็เลยไปเอาสายไฟเนี่ยมารัดคอยายหวาน
ยายหวานเนี่ยเสียชีวิต

ลูกชายอ้างว่าทำไปเพราะรักผู้หญิงคนนี้
ก็อยากให้ข่าวบอกว่าน้องลงก่อนแล้วก็พี่ก็ช่วย แต่เขาช่วยจริงใช่ไหม จริงค่ะจริง โอเคไหมเขาใช้สายไฟรัดจริงไหมครับ จริง

การเจอกันครั้งแรก น่าจะ น้องหล่อน้อง ทำ ใช่ ไปเพราะรัก
ส่วนเงินสดที่เจอในตัวลูกชายเนี่ย
ค่ะ ที่ตำรวจบอกว่าอยู่ที่นายปฏิพลเจ็ดหมื่นที่ออนห้าหมื่น

ในกระเป๋ายายอีกหมื่นหกอะ แม่ของปฏิพลบอกว่า
ขอยืนยันว่าลูกชายของแม่เนี่ยไม่ได้เอาเงินของยายหวานไปนะ
เพราะลูกแม่เนี่ยมีเงินติดตัวอยู่แล้วเท่าที่รู้เนี่ย
น่าจะมีสักสี่หมื่นบาทได้ ถามว่าทำไมมีเยอะจัง
แม่บอกก็แม่ทำไร่ขายของแม่มีเงินแม่ก็แบ่งให้ลูกเอาไว้ใช้
ให้ลูกเก็บเอาไว้ นี่ไม่เคยคิดเลยว่าลูกเนี่ย
มาเจอเรื่องอะไรแบบนี้เพราะว่าเลี้ยงลูกมาอย่างดี
ลูกเนี่ยได้รับการดูแลอย่างดี สุดท้ายก็บอกกับลูกในวันนี้
คือแม่ไม่มีเงินมาประกันตัวนะ ซึ่งลูกชายก็เฉยไม่ได้พูดอะไรออกมา
แม่ก็เลยได้แต่ร้องไห้ ส่วนสภาพจิตใจของผู้ต้องหาก็คือออนเนี่ย
แม่บอกว่าก็เห็นว่านอนหลับปกติสีหน้าเรียบเฉย ส่วนปฏิพลก็ดูมีความกังวล
มีความเครียดอยู่บ้างที่ตำรวจบอกว่าโอ้ทำไมดูเงียบนิ่งจัง
ใช่ตำรวจยังงงเลยว่าอายุน้อยกันแบบนี้นะแล้วก่อคดีร้ายแรงขนาดนี้นะ
ไม่ร้องไห้ด้วยนะแล้วก็ดูหน้านิ่งทุกอย่างนิ่งหมดเลยอะ
ไม่สลดไม่เครียดเลยเหรอไม่กังวลอะไรเลยเหรอค่ะแม่ของนายปฏิพลบอกว่า
ถ้าในส่วนของออนเนี่ยแม่ไม่รู้นะแต่ส่วนปฏิพลลูกชายแม่เนี่ย
ปกติเขาเป็นคนเงียบอยู่แล้ว อ้าวถ้าถ้าแม่เขาบอกว่าปกติเขามีเงินอยู่แล้ว
ก็น่าจะมีอยู่สี่หมื่นบาทติดตัวมาเนี่ยก่อนจะออกมาจากบ้านเนี่ย
แต่ในตัวปฏิพลเนี่ยตำรวจบอกเจอสามอ่าเจ็ดหมื่นนะ อ่าก็ต้องไปดูว่าเออมันยังไงกันต่อ เจ็ดหมื่นใช่ค่ะ
คุณผู้ชมคะเราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ตรวจสอบพฤติการของออนและพลที่ร่วมกันก่อเหตุนะคะ ครับ
ในช่วงหลังจากที่ทั้งคู่ออกจากโรงแรมเพื่อไปหาถังขยะ
เพื่อจะนำศพคุณยายใส่ไปในถังค่ะ
ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาจากชาวบ้านรายหนึ่ง
เขาเห็นรถกระบะคันก่อเหตุมีถังอยู่หลังกระบะ
ชาวบ้านบอกว่าปกติไม่ค่อยมีรถเข้ามาในซอย
จากพื้นที่ตรงนี้เป็นถนนลูกรังเรียบคลองมีป่ารกสองข้างทาง
ตอนแรกที่เห็นก็ไม่ได้เอกใจอะไรเพราะว่ามันก็จะมีบ้างแหละ
รถที่บรรทุกยาฆ่าแมลงไปฉีดยาในสวนแต่พอเห็นข่าวก็เลยมั่นใจว่าอ๋อ
รถที่เห็นคันนั้นในวันนั้นมันคือรถที่เขาใช้ก่อเหตุกัน

ก็มีทั่งแล้วก็มี ของอะไรที่อยู่ หลังรถ

นอนครับ อ่าอันนี้นอนที่เห็นนี่คือนอนนะ แต่ไม่ไม่รู้ว่าเขา จะมีอะไรเปล่า นอนนะ อ่าอืม
เราไม่ได้สังเกตเพราะเราเห็นเป็นปกติอยู่แล้ว คือเป็นรถ ฉีดยา
แต่คันนี้ไอ้ที่รถไรภาพเนี่ยคือใช่ที่ผ่านนี้ แต่เราไม่รู้ว่ามีศพไม่มี

คนที่เห็นเหตุการณ์เขาก็บอกว่าพอเห็นรถขับเข้ามาใช่ไหมคะ
รถก็ไปจอดอยู่กลางซอยเรียบคลองจอดอยู่เป็นชั่วโมง

แล้วคาดว่าตอนที่เห็นน่าจะมีศพอยู่ในถังขยะแล้ว
เหมือนกับว่ากำลังมองหาว่าจะเอาถังขยะที่มีศพอยู่ด้านในทิ้งตรงไหนกันดี
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นวันที่คุณยายถูกทำร้ายเนี่ยช่วงค่ำเก้ากุมภาพันธ์นะ
ค่ะ จนมาทิ้งถงทิ้งถังกันแล้วชาวบ้านมาเจอช่วงเนี่ยฮะ
สิบสามสิบสี่กุมภาพันธ์อะไรประมาณช่วงเนี้ยนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ทีมข่าวของเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิด สิบสี่ กุมภาพันธ์
นี่คือออนนะนี่เป็นภาพวงจรปิดที่สถานีรถไฟนครราชศรีมานะครับ
ออนเข้ามาฝึกงานอยู่ แล้วยายมาเช่าห้องอยู่กับหลานสาวที่นี่
ด้วยความเป็นห่วงเนี่ย ออนเนี่ยสิบสี่กุมภาพันธ์
ประมาณสิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของเพื่อน
มาลงที่หน้าสถานีรถไฟ แล้วเพื่อนก็ขี่จักรยานยนต์
เลี้ยวไปจอดที่ลานจอดรถ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบสามนาที
ออนกับเพื่อนเดินออกมาด้านหน้าสถานีรถไฟ
แล้วตรงไปที่ลานจอดรถ ก่อนจะพากันขึ้นจักรยานยนต์
แล้วก็ขี่ออกไป ถามว่าเอานี่มาทำอะไรกัน
จากการตรวจสอบข้อมูลนะครับทีมข่าวของเราพบว่า
ออนมารับเอกสารเกี่ยวกับการฝึกงาน เขามาฝึกงานในตำแหน่งเดินเอกสาร
ฝึกตั้งแต่ตุลาคมหกสี่จะฝึกงานเสร็จวันสุดท้าย
คือสิบเอ็ดกุมภาพันธ์หกห้าแต่ช่วงสิบกับสิบเอ็ดเนี่ย
สองวันสุดท้ายก่อนฝึกงานเสร็จไม่ได้มาฝึกขอลา
จนสิบสามกุมภาพันธ์เนี่ย ก็มาที่สถานีรถไฟน้าออนเนี่ย
มีเพื่อนมารับแล้วสิบสี่กุมภาพันธ์
ก็มาอีกครั้งหนึ่งมารับเอกสาร แต่งชุดนักศึกษามา
คือมาแบบปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น อืม
ซึ่งวันนี้คือวันที่ศพของคุณยายหวานอยู่ในถัง ค่ะ
แล้วถูกทิ้งอำพลางไปแล้ว แล้วมีคนเจอแล้วด้วยซ้ำในวันนี้ ค่ะ
ก่อนที่เขาจะนัดแนะกับแฟนหนุ่มของเขาแล้วก็ขับรถไปที่บ้าน
ไปทิ้งที่บ้านที่แม่สอดที่ตากใช่ไหมแล้วจะขึ้นรถตู้หนี
แล้วก็ไปถูกจับได้ซะก่อนอะ อืมแล้วเนี่ยมันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนอะ
เห็นไหม ลักษณะการใช้ชีวิตหลังจากตัวเองก่อเหตุไปแล้วอะ
โอ้ตั้งแต่ค่ำวันที่เก้านี่สี่ห้าวันนะ อ่า ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมคะมีเรื่องความเชื่อนิดนึงต้องขออนุญาตจริงคือทีมข่าวของเราเนี่ย
ลงพื้นที่ไปที่ห้องเช่าของยายหวานนะคะไปคุยกับเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ใกล้กับห้องเช่าอะนะคะ
ครับ นางสาวสุนันทาอายุสี่สิบเอ็ด เขาก็เล่าให้ฟังว่าสิบเอ็ดกุมภาพันธ์
เขาเห็นยายหวาน เห็นยายหวานเล่นกับแมวที่บ้าน อืม เฮ้ย
แต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตั้งแต่วันที่เก้า วันที่เก้าค่ำ
เขาเห็นยายหวานวันที่สิบเอ็ด สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เนี่ยเหรอ
เล่นกับแมวแต่ท่าทางเหมือนไม่มีแรงพูดช้าเขาก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพื่อนบ้านบอก
จนสิบสามกุมภาพันธ์หมาที่ซอยทั้งเห่าทั้งหอนทั้งคืน
เช้ามืดสิบสี่กุมภาพันธ์เหมือนมีเสียงอะไรตกใส่หลังคาเสียงดังมากค่ะ
ก่อนหน้านี้แกประมาณสองถึงสามทุ่ม
มาถามว่าหนูไม่เอาแมวเข้าบ้านเหรอลูก
เรากินข้าวเสร็จพอดีเราก็เลยหันไปบอกว่า
กำลังจะเอาเข้านี่แหละค่ะเดี๋ยวเวลาหนูจะขึ้นบ้านนอน

คุยเหมือนเหนื่อย คุยเหมือนเหนื่อยนะคะ แต่ อ๋อเหรอลูกก็พูดอย่างเงี้ย
แล้วเราก็บอกเอาเข้าบ้านหมดทุกตัวแหละค่ะ
วันที่สิบสี่ตอนกลางคืนประมาณสามทุ่มสามทุ่มนิดอะ
หลังคาบ้านมันเหมือนมีท่อนไม้โยนมาบ้านเรา
เราก็เรียกแฟนบอกว่าใครไม่พอใจอะไรบ้านเราหรือเปล่าวะ
โยนท่อนไม้มาก็ไปส่องไฟฉายดูจะว่าเป็นแมวก็ไม่ใช่
ก็ไม่คิดไม่คิดว่าทำไมเขาทำยายได้อะไรอย่างนี้
ไม่คิดเลยแหละว่าทำไมเขาจะมีจิตใจโหดร้าย

ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับคุณยายหวานนะ

ท่านผู้ชมครับคือตามข้อมูลอย่างที่ทราบกันเนี่ย
คุณยายหวานคุณยายหวานแกเป็นคนชอบเสี่ยงโชค
ส่วนใหญ่จะเล่นหวยประเทศเพื่อนบ้านด้วย
อย่างหวยฮานอยอะไรอย่างนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ทีนี้พอเพื่อนบ้านรู้ข่าวว่าคุณยายหวานเสียชีวิต
บอกว่าได้ไปจุดทูบแล้วก็เอาเลขทูบเนี่ย
มาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
เห็นไหมเขาจุดทูบแล้วมีเลขทูบอะ
นะนี่ออกมาศูนย์ห้าเจ็ดเนี่ยเขาไปซื้อเลขสองตัวท้ายเนี่ย
แล้ววันนี้ออกเลขท้ายสองตัวคือห้าเจ็ดจริง
เพื่อนบ้านนี้เขาถูกสลากินแบ่งรัฐบาลกันหลายคนนะฮะ

อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อ แต่ที่แน่นอนก็คือน่าสงสารคุณยายหวานมาก ใช่ค่ะ ค่ะ